ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเจอตัวแล้วก็ได้คุยกับอดีตว่าที่เจ้าเบ่าของน้องการ์ตูนแล้วนะฮะ

น้องการ์ตูนเมื่อวานนี้ท่านจำได้แน่นอนน้องการ์ตูนหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีชาวจังหวัดชุมพร
ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวบอกว่าโอ้โหเนี่ยถูกเจ้าเบ่าเนี่ยเทงานแต่ง
คือจะแต่งอยู่แล้วทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมหมดแล้ว
สุดท้ายญาติฝั่งเจ้าบ่าวโทรมาบอกว่าไม่พร้อมโดยเฉพาะเรื่องสินสอดไม่พร้อมจริง

ขอยกเลิกงานแต่งงานน้องการ์ตูนบอกว่าถึงขั้นไปกินยาฆ่าตัวตายเลยนะ

ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยสิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
น้องบอกว่าระหว่างนั้นเนี่ยฝ่ายชายเนี่ย
ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอในอดีตเนี่ยไม่เคยติดต่อมาเลย
ใช่เธอบอกว่าติดต่อไม่ได้เลยถึงขั้นไปแจ้งความคนหาย
ใช่แล้วไปตามเจอที่วัดแห่งหนึ่ง
พอเจอตัวถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอยู่ดีมายกเลิกงานแต่งงาน
ฝ่ายชายบอกว่ามีปัญหาเรื่องทะเบียนสมรส
ซึ่งมันไม่ตรงกับที่ญาติวันนั้นโทรมาบอกว่า

สินสอดเท่าไหร่นะหกแสนใช่ไหม ใช่ค่ะ

วันนี้น้องการ์ตูนเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราอีกครั้งนะครับ
เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันน้องการ์ตูนแล้วก็คุณแม่เนี่ยโอ้โห
วันนี้น้องการ์ตูนบอกว่าสภาพจิตใจก็ดีขึ้น

จะไม่กลับไปคบกับฝ่ายชายอีก
แต่ถ้าไม่มาคุยกันไม่มาเจรจากัน

เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

สุดท้ายเนี่ยเตรียมงานทุกอย่างอยู่ดีเอามาเทกันซะแล้ว
เอาฟังน้องการ์ตูนหน่อยนะครับวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ

เพราะว่าผู้ชายแบบนี้คงเป็นพ่อของลูกให้หนูไม่ได้ค่ะ
หนูไม่มีทางกลับไปคืนดีกับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบนี้
ที่หนีปัญหาแบบนี้แล้วให้หนูเจอกับปัญหาคนเดียว
ไม่มีทางค่ะหนู ถือซะว่าเก้าปีมันเป็นช่วงเวลาที่ดี

จบแค่นี้พอกันแค่นี้เรา เลิกแล้วต่อกันแค่นี้
อโหสิให้อภัยทุกอย่างแต่สิ่งที่คุณทำไว้

มาเคลียร์เรื่องมาเคลียร์เรื่องเงินคืนให้แม่เรา
ถ้าเขายอมไก่เกลี่ยดีดีหนูเอาแค่แสนเจ็ด
แต่ถ้าเขายังไม่ยอมคุยไม่ยอมติดต่อฟ้องเต็มที่ค่ะ

คือไอ้ความบอบช้ำทางด้านจิตใจเนี่ยอันนี้แน่นอน
ไม่งั้นไม่ถึงขั้นคงแบบกินยาจะฆ่าตัวตาย
แต่ก็ช่วยเหลือกันทันออกมาได้ตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นแล้ว
แต่ความเสียหายเนี่ยคือคุณแม่เนี่ย
คุณแม่ฝั่งอดีตว่าที่เจ้าสาวเป็นคนออกเงินเตรียมงานทุกอย่าง
คุณแม่ชื่อคุณแม่จันจิรานะครับ
บอกว่าแม่ต้องการเงินคืนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
เป็นเงินค่าเตรียมงานที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจ่ายไปทั้งหมด
ถ้าไม่ได้คืนฝ่ายชายก็ต้องออกมาแสดงความเป็นลูกผู้ชาย
ออกมาบอกเหตุผลที่แท้จริง ว่ามาทำแบบนี้กับลูกสาวแม่ทำไม
เรื่องสินสอดแม่บอกแม่ขอชี้แจงหน่อย
ที่ฝั่งฝ่ายชายบอกว่าโอ้โหเงินสินสอดไม่พร้อม
คือแม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้เรียกร้องสินสอดอะไรเลยนะ
แล้วฝั่งฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนเสนอมาให้ทางฝั่งแม่เองว่า
จะมีสินสอดให้หกแสนบาท
ซึ่งแม่ก็บอกว่าแม่เนี่ยพร้อมจะยกลูกสาวให้อยู่แล้ว
ไม่เคยกดดันเรื่องเงินสินสอดเลย
ถึงขั้นที่ว่าคุยกันไปคุยกันมาแม่บอก
ถ้าหกแสนไม่ไหวเนี่ยสามแสนก็ได้นะ
คือแม่ลดให้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ถ้าลูกไม่มีหรือมีปัญหาบอกแม่นะอย่าให้แม่ลงทุนเพราะแม่ลงทุนแม่ลงทุนด้วยเงินแม่หาด้วยกำลัง
แม่แม่เหนื่อยแม่กรีดยางสองเปลงสามเปลงแม่ทำงานรับจ้างกลางวันกลางคืนแม่สุขภาพไม่ดีแม่เป็นเบาหวานแม่เป็นความดันจบกับลูกแม่สาเหตุอะไรไอ้ตูนมันไม่ดีตรงไหนเป็นเพราะไอ้ตูนมันเป็นยังไง
ปีที่เธออยู่กับลูกฉันลูกฉันทำอะไร
ลูกฉันซื้อให้เธอแม้กระทั่งเกงใน
เธอไปต่างกับประเทศกับลูกฉันเธอมีแค่ห้า

วันนี้เนี่ยเราจะฟังในมุมของฝั่งน้องการ์ตูนเพียว
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ตามหาจนเจออดีตว่าที่เจ้าเบ่าของน้องการ์ตูนนะฮะ
นี่คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราไปเจอที่ชุมพรนะครับ
คือฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นลูกหลานของร้านซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ที่สี่แยกท่าแซะที่จังหวัดชุมพร อายุยี่สิบเจ็ดปี
สมมุติว่าชื่อคุณเกมก็แล้วกันนะคุณเกมเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คือพอฟังข้อมูลมาแล้วมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับทางฝั่งฝ่ายหญิงหน่อยนะ
จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ คุณเกมเนี่ยบอกว่า เก้า ปีที่คบกันมาเนี่ย
เขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลฝ่ายหญิงตลอดซักผ้าล้างจานซื้อกับข้าวตามใจทุกอย่าง
ไม่ให้มีปัญหาจนเขาไม่เป็นตัวของตัวเองอึดอัดมาก
ปีก่อนหน้านี้การ์ตูนเนี่ยพูดเรื่องจะแต่งงานตลอด
ขอให้พ่อแม่เนี่ยไปสู่ขออยากจะมีครอบครัว ตัวเขาเองก็รู้ว่าครอบครัวฝั่งเขายังไม่พร้อม
เรื่องเงินก็ไม่พร้อมไหนจะสถานการณ์โควิดอีกทำให้ลูกค้าที่อู่เนี่ยมันลดลงมากรายได้ก็ลดลง
แต่ฝ่ายหญิงก็ยังเร่งรัด คุณเกมบอกว่าฝั่งเขาก็เกรงใจที่บ้าน
เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้มีงานประจำก็คือมาช่วยงานทำงานที่ร้านซ่อมเนี่ยนะ
อู่ซ่อมรถเนี่ยเงินที่ใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงินกงศรี
แต่ฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยฝั่งการ์ตูนเนี่ยก็เร่งรัดบอกถ้าไม่แต่งจะเลิก
ก็เลยต้องไปบอกแม่ว่าให้ไปสู่ขอการ์ตูน
แต่ทีนี้ฟางเส้นสุดท้ายเนี่ย เกมบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายคือวันที่สิบสองพฤศจิกายน
เหลืออีกสองวันคือสิบสี่พฤศจิกายนต้องไปถ่ายภาพกันในสตูดิโอแห่งหนึ่ง
แล้วต้องเอาเงินสินสอดเนี่ยไปให้ฝ่ายหญิง
เนื่องจากฝ่ายหญิงบอกว่าต้องการเงินค่าสินสอดไปเดินบัญชีไปกู้ซื้อบ้านที่จองไว้เป็นเรือนหอ
ตอนนั้นเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีเงินไปให้ฝ่ายหญิงแน่
คือถึงขั้นคุณเกมบอกว่าผมเนี่ยตัดสินใจคือจบชีวิตตัวเองเลยนะ
ไม่ใช่จบจบการแต่งงานนะจบชีวิตตัวเองเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ฮะ คืนนั้นเลยสิบสองพฤศจิกายนเขาบอกคืนนั้นมีพายุด้วย
ขับรถไปชายทะเลดื่มเหล้าย้อมใจนอนอยู่ริมหาด กะว่าให้คลื่นเนี่ยมันซัดร่างลงทะเลไปเลยจะได้จบจบปัญหากันไป
ปรากฏว่าคลื่นซัดจริงนะครับแต่ซัดไปโผล่แถววัดฮะ
พอตื่นขึ้นมาได้เนี่ยพระท่านมาช่วยท่านก็เตือนสติเพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าผมไม่ได้ยกเลิกงานแต่งงาน
แค่ขอเลื่อนไปกลางปีหน้า ให้โควิดมันคลี่คลายก่อนให้สถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวดีขึ้นก่อน
อย่างพ่อผมยังบอกเลยบอกเออถ้าจะจัดทั้งทีเนี่ยจัดให้มันดีไปเลยลูกอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ทางฝั่งเจ้าสาวเนี่ยบอกจะต้องจัดให้ได้ต้องเอาเงินสินสอดมาวางให้ได้ในตอนนั้นทำให้เขาเนี่ยอึดอัดมาก
เขาเองเขาบอกว่าผมก็เหมือนคนกลางนะ คือฝั่งแฟนก็ฝั่งหนึ่งคือฝั่งการ์ตูนฝั่งครอบครัวของผมที่ไม่พร้อมก็ฝั่งหนึ่งแล้วจะให้ผมทำยังไง
เขาเองก็กดดันเรื่องแต่งงานมานานแล้วเหมือนกัน กดดันผมเรื่องแต่งงานให้ผมมาคุยกับทางบ้านว่าเมื่อไหร่จะไปขอ ทุกครั้งที่คุยเรื่องแต่งงานก็จะทะเลาะทุกครั้งครับ คือผมรู้ฐานะทางบ้านผมดีอยู่แล้วคือเขาหวังไว้สูง เขาอยากมีบ้านอยากมีรถอยากแต่งงานหรูหราเหมือนที่เขาเคยเห็นใน YouTube พวกนี้ผมโดนกดดันมาตลอดเห็นคู่อื่นเขาคบกัน สามสี่ ปีเขาแต่งแล้วทำไมคู่เรายังไม่แต่งก็คลิปถ่ายหลายรอบมากพี่กว่าจะได้ เดิน
ไม่สวยใส่แหวนไม่สวยมั่งทุกอย่างเขาแกล้งกินยาเขาไม่อยู่แต่ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาโทรหากู้ภัยเอง เขาเป็นคนโทรหากู้ภัยเองเขาลงมาข้างล่างเขาล็อกประตูห้องเอาบัตรประชาชนมาพร้อมไปโรงพยาบาลผมไม่เคยมีตัวตนของตัวเองเลยพี่เฟซผมไม่ได้เล่นมาเก้าปีแล้วเขาเป็นคนเล่นผมบอกไว้กับทุกคนเลยคิดหาวิธีทุกอย่างจะขับรถลง
ผมก็ไม่รู้ว่าผมทนมายังไงเก้าปีโดนกระทำทุกอย่าง
กดขี่บังคับต่างคนต่างโชคดีแล้วกัน

ตอนนี้ผมก็รับเขาไม่ได้แล้วเหมือนกันผมว่าผมมีความสุขดีนะ
ผมว่าดีแล้วที่ว่าหลุดพ้นมา
ถ้าฟังคุณเกมวันนี้บอกต่างคนก็ต่างโชคดีแล้วกัน

คือที่คุณการ์ตูนบอกว่าไปเจอที่วัดก็น่าจะเป็นอย่างนี้มั้งที่เขาเล่าให้ฟัง
ใช่เมื่อวานนี้ที่เราเล่านะบอกว่าไปเจอก็คือไปเจอที่วัด
บอกไม่ติดต่อเลยคือคุณเกมบอกก็ผมไม่ได้ติดต่อก็ผมกะว่าไปนอนให้คลื่นมันซัดไปเลย
แล้วก็อาจจะมีญาติญาติที่เขาติดต่อไปว่าเขาขอขอยกเลิกงานแต่งอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เอาเป็นว่าตอนนี้คือฝั่งของการ์ตูนก็บอกจบแล้วแต่ขอให้มาเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายแสนเจ็ด
ส่วนคุณเกมบอกว่าผมก็ขอจบเหมือนกันเคลียร์ไม่เคลียร์เดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีนะฮะ
แม่ของเกมส์นะครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ยลูกชายกับฝ่ายหญิงคือการ์ตูนเนี่ยคบกันครอบครัวก็ไม่เคยว่า
แต่ที่เกมเนี่ยบอกให้ไปสู่ขอฝ่ายหญิงยอมรับว่าฝั่งแม่ยังไม่พร้อมจริงมีข้อจำกัดเรื่องเงิน
ครั้งล่าสุดก็คือปีหกสามเกมบอกให้ไปสู่ขอฝ่ายหญิงซึ่งอีกฝ่ายตอนนั้นเรียกสินสอดไม่ได้แพง
พอไปสู่ขอฝ่ายหญิงกลับเรียกเงินสดแปดแสนบาททองคำสิบบาท ก็ต่อรองลงมา
เพราะว่าทางครอบครัวก็แค่หาเช้ากินค่ำฝ่ายหญิงลดให้เหลือสินสอดหกแสนบาทกับทองคำน้ำหนักห้าบาท
แต่ว่าเมื่อสักครู่คุณแม่น้องการ์ตูนบอกก็ลดให้อีกเหลือสามแสนบาทนะ
ใช่แล้วก็บอกทางฝ่ายชายเสนอมาเองว่าจะให้เท่านี้
ครับ ตอนนี้แม่กับเตี๋ยยังไม่พร้อมนะอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เข้าใจเขาก็เข้าใจเขาก็ไปพูดกับฝั่งนู้นอะไรแบบนั้นแหละเขาผลักเขามาบอกเดี๋ยวถ้าเตี๋ยกับแม่พร้อมวันไหนก็ไปจะไปขอไปอะไรแบบนี้แหละแต่รอให้สินสอดพร้อมก่อนอะไรแบบเกมเกมเขามาบอกว่าแม่ไปพูดกับเขาตาเขาไม่เรียกแพงหรอกเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าแล้ว
แต่ให้เคยไป พอไปเขา ก็ เกือบล้านน่ะที่ว่าจะจดทะเบียนกันที่ว่าเอาสินสอดไปให้เขาคือเขาไม่ได้มาบอกเขาคุยกัน อ่าเขานี่ไม่รู้เรื่องจนรู้วันนั้นวันสุดท้ายที่ว่าแม่ฝั่งหญิงเขาโทรมา
ด่าว่าทำไมถึงเรื่องถึงเป็นแบบนี้แบบนี้บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทีนี้เรื่องที่ว่าพอคุณเกมเขาหายไป แล้วมีญาติฝั่งเจ้าบ่าวโทรไปบอกฝั่งเจ้าสาว
บอกขอยกเลิกงานแต่งสินสอดไม่พร้อมเนี่ยพี่สาวของเกมเขาบอกขอขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
ประเด็นนี้เนี่ยที่ว่าทางฝั่งการ์ตูนบอกว่าพี่สาวของเกมโทรไปบอกยกเลิกงานแต่ง
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ คือที่โทรไปเนี่ยคือพยายามอธิบายว่าขอเลื่อนนะฮะ
บอกว่าขอเลื่อนแต่ทางฝั่งว่าที่น้องสะพ้ายตอนนั้นไม่ฟัง
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าก็จะต้องดูแลสภาพจิตใจของน้องชายแล้วก็แม่ต่อไปก็แล้วกัน
เพราะว่าฝั่งนี้ก็เสียใจเหมือนกันก่อนหน้านี้น้องชายยังเคยพูดเป็นลางว่าไม่รู้จะอยู่ถึงวันแต่งงานหรือเปล่า
แล้วก็จะไปให้ทะเลเนี่ยซัดร่างจริงจริงนะครับ เอาเราไปถามพระที่วัดด้วยนะฮะ
วัดทุ่งไซทองนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เกมเขาบอกว่าเขาไปนอนให้ร่างซัดลงทะเลเนี่ย
แต่ไปอยู่ที่วัดเนี่ยนะฮะซัดไปอยู่ที่วัดเดี๋ยวฟังหลวงพ่อหน่อยนะฮะ
น่าจะมีทุกข์เข้ามาในวัด ก็เลยถาม โยมเป็นยังไงมายังไงเขาบอกว่า
เรื่องล้มเลิกงานแต่งงานนี่แหละ ต้องอดทนนะ เราเป็นฆราวาสต้องอดทนมีสติ
อย่าใช้อารมณ์ คนที่รักโยมเนี่ยมีเยอะมากว่างี้นึกถึงคนที่เขารักเรา
เราดูแกซึมเศร้าแต่พอเราพูดไปแกก็ดีขึ้นนะอยู่ช่วยงานช่วยการปัดกวาดเช็ดถูดี
ทีนี้ฟังคุณเกมอดีตว่าที่เจ้าบ่าวของน้องการ์ตูนแล้ว ข้อมูลมันไม่เหมือนกันนะเนาะ นั่นน่ะสิคะ
เราก็เลยถามน้องการ์ตูนอีกครั้งนะครับหลังจากฝ่ายชายบอกว่าอย่างนี้
ตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่น้องการ์ตูนเนี่ยบอกประมาณว่าเรื่องที่ฝ่ายชายพูดเนี่ยบางเรื่องมันก็ไม่จริงนะ
ยังไม่พร้อมเรื่องค่าสินสอด อันนี้น้องตูนชี้แจงยังไงคะ
ตาชี้แจงว่า ทางบ้านหนูไม่เคยได้รับทราบเรื่องนี้เลย
หนูไม่ทราบนะคะว่าแม่เขาอาจจะไปพูดกับลูกชายเขา ว่าอ่ายังไม่พร้อมหรือยังไงหนูไม่ทราบ
แต่ทางหนูไม่เคยได้ยินจากปากพี่เกมเลยเขาขอเลื่อน
อ้าวหนูกับเขาก็ต้องเป็นแฟนกันสิคะแล้วทำไมตอนนี้หนูกับเขาเลิกกันนะ
อืมเขาพูดกับหนูว่าก็มึงยังไม่ได้ตายนี่แต่น้องกูกำลังจะตาย
อืม เขาด่าหนูสารพัดเหมือนกัน อ้าว อืม
เราก็ตามฟังความให้ทั้งสองฝ่ายแล้ว
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมีบางประเด็นที่มันไม่ตรงกันจริงนะคะ
แล้วก็มีทีมฝ่ายชายทีมเกมตอนนี้มีสองทีมคุยกันอยู่ค่ะ
ที่ที่ตรงกันทั้งสองฝั่งแน่นอนคือว่าเขาคงไม่กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกแล้วล่ะ

แต่เรื่องค่างานแต่งอะไรแสนเจ็ดของฝั่งผู้หญิง
ที่จะเรียกร้องจากฝั่งชายอะไรพวกนี้ก็คงต้องดูว่า

นะคะก็คงต้องไปคุยกันเจรจากัน